ขอเดาบ้าง ขึ้นไปเก็บแมว อ่า

ไม่มีอะไรทั้งนั้นคุณผู้ชม
ขึ้นไปด้านบนเนี่ยเขาคลั่งเขาขึ้นไปบนนั้น
แล้วสูงจากพื้นตั้งเท่าไหร่ตั้งกี่เมตร
ถ้าร่วงลงมานี่มีแขนขาหักนะคะเนี่ย
ได้แต่เพ้อว่ากลัวคนจะมาทำร้าย
คุณลุงคนนี้กลัวก็เลยต้องปีนหนีขึ้นไป

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่อำเภอพานจังหวัดเชียงรายนะคะ

ลุงคนนี้คือลุงนิพนธ์อายุหกสิบสี่ปี
ลุงแกก็ลุกเดินเดินไปยังหลังคาข้าง

คุณผู้ชมมันหวาดเสียวมากนะแต่ละช็อตอะ
แล้วท้ายที่สุดที่ลุงเดินเดินเดินตกค่ะ
ตกลงไปกระแทกพื้นด้านล่างเจ็บสิ
กู้ภัยก็ต้องนำตัวส่งโรงพยาบาลนะ

บาดเสียวมากอะ

แล้วคุณป้าคุณป้าจันทิพย์

คือเขาทำงานก่อสร้างในตัวเมืองเชียงรายนั่นแหละ

เท่านั้นเองนะ ทีแรกนิพนธ์ก็มาหาฉันที่บ้าน

ชั้นสองเสร็จแล้วปีนออกหน้าต่างไปบนหลังคา
เนี่ยจะมีคนมาทำร้ายจะมีคนมาทำร้ายตะโกนอยู่แบบนี้พูดอยู่แบบนี้ค่ะ
แล้วทางคุณป้าจันทิพย์เองบอกนิพนธ์ลงมาลงมา
ไม่ยอมลงเลยต้องแจ้งเจ้าหน้าที่แบบนี้นะคะ
แล้วผู้ใหญ่บ้านบอกว่าไงรู้ไหมนิพนธ์เนี่ยกินเหล้า
กินเหล้าแต่ว่าไม่รู้ว่ามีสารเสพติดอื่นอะไรหรือเปล่า
เลยกำลังจะถามว่าดื่มเหล้าอย่างเดียวหรือเปล่า
คือเบื้องต้นผู้ใหญ่บอกว่าเล่าอย่างเดียว

ก็เลยแจ้งไปที่สถานพยาบาลรับตัวไปรักษา
ต้องให้ตรวจนะ ว่าในร่างกายมีสารเสพติดอื่นๆเพิ่มเติมหรือเปล่า ครับ
ถ้าเกิดว่าเสพยามาด้วยก็ต้องส่งไปบำบัดตามขั้นตอนต่อไปนะคะ อืม